รัฐบาลจีนได้แถลงว่าได้ควบคุมตัวประธานตำรวจสากล
หลังจากที่เขาหายตัวไปอย่างปริศนานานเกือบสองสัปดาห์
แต่ก็มีการทิ้งเงื่อนงำเอาไว้หลายอย่างนะครับ
ที่ยังเป็นที่น่าสนใจแล้วก็วิเคราะห์กันอยู่นะครับ
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ

พร้อมกับการเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีน
เขามีประสบการณ์งานยุติธรรมมาเกือบ สี่สิบ ปี
โดยเฉพาะกระบวนการยุติธรรมในคดีอาญา
การต่อต้านการก่อการร้ายและประเด็นยาเสพติด
ที่เขาทำงานมาอย่างโชคชน
แต่ล่าสุดเหมืองหงเวยถูกทางการจีนควบคุมตัว
และดูเหมือนจะเป็นการจับกลุ่มที่เต็มไปด้วยเงื่อนงำ
แถลงข่าวเปิดเผยการจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ระดับรัฐมนตรี
และเป็นถึงประธานตำรวจสากลของรัฐบาลจีนเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
หลังจากที่เขาหายตัวไปอย่างปริศนานานถึง สิบสาม วัน

ซึ่งเป็นที่พำนักของเหมิงในฐานะประธานอินเตอร์โพล
ภรรยาของเขาเดินทางมาพบตำรวจแจ้งความเหตุสามีหายตัวไป
พร้อมกับความไม่ชอบมาพากลหลายอย่าง
โดยครั้งสุดท้ายที่เธอติดต่อสามีได้
เป็นการติดต่อผ่านข้อความในแอปพลิเคชันแชท
ขณะที่เขาเดินทางกลับประเทศจีนบ้านเกิด

โดยขอให้เธอรอรับโทรศัพท์พร้อมกับส่งภาพมีดมาให้
เหมือนจะส่งสัญญาณอันตรายบางอย่าง
และนับตั้งแต่นั้นเธอก็ติดต่อเขาไม่ได้อีกเลย
พฤติการที่น่าสงสัยทำให้มีคำถามมากมาย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำไมรัฐบาลจีน

กับการอุ้มประธานตำรวจสากลคนนี้
จาลี่ฟานนักวิเคราะห์การเมืองชาวจีนเชื่อว่า
นี่อาจไม่ได้มีแรงจูงใจจากการคอรัปชัน
ตามที่รัฐบาลจีนกล่าวอ้าง
แต่อาจเกี่ยวข้องกับการขัดกันในอำนาจ

ความจริงของเรื่องนี้คืออะไรกันแน่
เพราะเขาไม่เชื่อว่าในเหมิงจะถูกดำเนินคดีคอรัปชั่น
ตามแถลงการของรัฐบาลจีน
มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับการต่อสู้ทางอำนาจ
ของเจ้าหน้าที่ระดับสูงมากกว่า
ขณะที่เจมส์ซัมเมอร์ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศ

ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานตำรวจสากลก็ไม่ควรเกิดขึ้น
เพราะเขาถือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในองค์กรระหว่างประเทศ
และให้เรียกว่าทางการของทั้งหมด
ไม่มีใครที่จะปลอดภัย
ในตอนนี้ตำรวจสากลได้รับจดหมายลาออกของเหมิงหงเว่ยแล้ว
โดยที่เขายังไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณะ และ
หลายคนเชื่อว่าสังคมน่าจะได้เห็นเขาอีกครั้งที่ศาล
ตอนถูกฟ้องคดีแล้ว
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
สวัสดีครับ